อยากจะถามคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ ว่า ค่ะ ว่า

ถ้ามีของรักของห่วงเนี่ยนะครับ

ของรักของข้าใครก็ห่วงใครก็รัก
เป็นกอลัมน์เหรอคะ อะไรนะฮะ

คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับ
ถ้าเรารักอะไรเราก็ต้องดูแลมันให้ดี

กับของรักของหวงของตัวเอง

โอ้น้องชายไปเล่นพิเลนกับน้องชายตัวเอง

อันนั้นสิเอาไปยัดเข้าไปในนั้น

ไปยัดกับไอ้นั้น เอาอะไรยัดคะเอาอะไรยัดอะไร เอาใครยัดใครคะ เกลียวเกลียวอะไรสักอย่างที่แบบว่า

จริงเหรอ ยายไป ทำไมอะ โอ้ย
น่าจะทำเพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจ

ตอนเอาออกมันไม่เพลินเพราะว่ามันเอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้อยู่ประมาณหกวัน
คุณคะหกวันเลยเหรอ
อย่างหนึ่งที่มันจะเกิดนะคืออะไรรู้ไหม

เหมือนโดนบีบคอไว้ตลอด คุณนึกภาพมันหายใจไม่ออกครับพอมันหายใจไม่ออกมันเกิดอะไรขึ้น มันบวมมัน มันบวมไหมฮะ
มันมีอาการแปลกคือมันเริ่มเน่าอะ

ทีนี้ล่ะก็ต้องไปหาคุณหมอกู้ภัยเขาก็ช่วย
สุดท้ายครับถามหมอหมอครับเอาออกได้ไหม

ไอ้เกลียวเหล็กที่เป็น น็อตออกเนี่ยนะ ไอ้ตัวน็อตที่แบบเป็นน็อตที่มันมีท่อใส่เข้าไปได้เนี่ยเอาออกได้ โอเคไอ้หนุ่มก็โล่งใจ เอาน็อตออกต้องตัดเกลียว อ๋อ
สบายใจ แต่สุดท้าย สุดท้ายของรักของหวงของตัวเองไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้
หมอบอกว่าต้องตัดทิ้ง อุ้ยนี่ดูไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
นี่ต้องเอาออกทั้งเกลียวเอาออกทั้งของรักเลยเหรอคะ
ขุนพลอาสาบ้านร่มไซนะครับโพสต์ภาพเรื่องนี้เอาไว้เป็นภาพในขณะที่อาสากู้ภัย
เขากำลังตัดเหล็กเกลียวออกจากอวัยวะเพศของชายคนหนึ่ง
เมื่อวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาสักช่วงเวลาห้าทุ่มนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่ต้องเป็นข่าวแบบนี้เพราะว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันอดรนทนไม่ไหว
อย่างที่ผมบอกไปมันเจ็บมากเพราะว่าเก็บเอาไว้หลายวันแล้วมันเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่า
แล้วสุดท้ายก็ต้องตัดทิ้งแสดงความเสียใจด้วยอย่างแรงเลยนะฮะ
ผู้ชายน่าจะเข้าใจนะ ผมเข้าใจเป็นอย่างแรงเลยฮะ
เพราะฉะนั้นคุณควรจะดูแลสิ่งที่คุณรักเอาไว้ให้ดี
ไปลองฟังเสียงของเจ้าหน้าที่หน่อยไหมน้องใบตอ

เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิกู้ภัยร่มใส่เขาว่ายังไงฮะ

ปีครับ แล้วก็ลักษณะก็ อวัยวะเพศครับถูกสวมอยู่ในท่อเหล็กแบบปีเกลียวครับ
แล้วก็บวมแดงมีหนอง
ครับครับก็เขาบอกมาห้าหกวันแล้วประมาณห้าหกวันแล้วติดอยู่ครับ

ทำแบบทำอะไรเล่นไปไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เราไปเจอก็ลักษณะก็ปกตินะครับ

ก็เลยไม่ได้คิดว่า สงสารครับ

ใช่ครับอายุยังน้อย
ประเมินอาการไงน้องใบตอง ว่า ใช่ต้องใช้คำนี้คุณ รักแท้
ดูแลไม่ได้ เอาล่ะในเมื่อดูแลไม่ได้มันก็ต้องจาก
เราไปแสดงความเสียใจด้วยนะยังไงซะ

เห็นบอก เดี๋ยวหมอเขาประเมินอาการอยู่ ใช่มันเน่าแล้ว เน่า

ค่ะ คุณผู้ชมหลายคนชอบข่าวนี้
คุณผู้ชมส่งมาบอกด้วยว่าชื่นชอบข่าวนี้ค่ะ
มีอะไรก็ไม่รู้เข้าไปติดเนี่ยค่ะชอบมาก
ก็ส่งมาดูแล้วกันคุณผู้ชมชื่นชอบข่าวไหนเดี๋ยวลุ้นรางวัลกันด้วยนะคะ